มีการไลฟ์การมีเพศสัมพันธ์กัน
ระหว่างสามีภรรยาแล้วก็มีลูกวัยสามขวบเนี่ย

เพื่อแลกเงินสี่ร้อยบาท
เรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุด
ทางด้านพ่อเลี้ยงวัยสี่สิบปีในคลิป

เรื่องตัวบงการใหญ่อย่างนางสาวเอ๋
ที่บอกว่าเป็นเจ้าของห้องเจ้าของกลุ่มลายลับ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งเตรียมที่จะขยายผลจับกลุ่มอยู่ค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกถาวรแสงฤทธิ์
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธร

ก็ได้มาร่วมประชุมกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ติดตามความคืบหน้ากรณีนี้นะคะ
แม่วัย ยี่สิบห้า ปี มีการแพร่ภาพสด

ผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
โชว์อนาจารย์ลูกวัยสามขวบ
เจ้าหน้าที่ก็ขอสารจังหวัดพิศนุโลก
อนุมัติไหมจับพ่อเลี้ยงวัยสี่สิบปี
รวมถึงนางสาวเอ๋ที่เป็นผู้ว่าจ้าง
เผยแพร่ภาพอนาจารย์ผ่านทางกลุ่มไลน์
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวพ่อเลี้ยง

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกถาวรแสงฤทธิ์

บอกว่าหลังจากจับกลุ่มพ่อเลี้ยงได้

กรณีที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการกระทำผิด
แล้วคดีนี้สืบเนื่องมาจากการขายคลิป

แล้วก็นำลูกสามขวบมาร่วมกิจกรรมทางเพศด้วย
รวมถึงพ่อแม่เด็กก็ยังขายคลิปในกลุ่มลับราคา สี่ร้อย บาท
มีการแพร่ภาพสดในกลุ่มลับ
เบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็บอกว่าความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยจนถึงวันนี้ถือว่าคืบหน้าไปมากแล้ว
ภายใน สองถึงสาม วันช่วงนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นข่าวดี
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้มากขึ้น
และขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มเจ้าของกลุ่มลับคนบงการที่เขาบอกว่าเป็นตัวใหญ่เลยเนี่ย
คือนางสาวเอ๋ ที่เป็นคนว่าจ้างแม่เด็กให้มามีเพศสัมพันธ์โชว์
อันนี้เนี่ยเป็นไปตามหมายจับของศาลจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็จะเร่งขยายผลแล้วก็ขออนุมัติหมายจับเพิ่ม
เพื่อที่จะเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการแพร่ภาพสดนี้ด้วยนะคะ
คือมันเป็นการเปิดกลุ่มขึ้นมาทางสังคมออนไลน์ที่ใช้กลุ่มไลน์นะครับเป็นกลุ่มปิด
ไม่ได้เปิดรับทุกคนคนที่จะเข้ามาต้องเสียค่าสมาชิกแน่นอนว่ามันต้องมีตัวตั้งตัวตี
คนที่ตั้งกลุ่มเข้ามาแล้วคุณจะได้เห็นภาพแบบนั้นเห็นคลิปแบบนี้
ผู้ชายกับผู้หญิงที่ตอนนี้ถูกควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยเด็กก็ช่วยเหลือไปแล้วนะครับ
ไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว อันนี้คือปลายทาง ที่ถูกจ้างมาเด็กไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะฮะ ใช่
แต่ว่าคนที่ตั้งกลุ่มเนี่ย แล้วคนที่สมัครเข้ามาดูเนี่ย อันนี้ต้องเอาด้วย
เพราะถือว่าคุณนี่โอ้โหกระทำการอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศิลธรรม
วันที่เกิดเหตุวันแรกนะที่ไปอยู่ที่พิศนุโลกก็เพราะว่า ชายหญิงที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเขา เขาดำเนินการเขาทำกิจกรรมกันที่พิษณุโลก นะ ค่ะ อ่าฮะ
วันที่เกิดเหตุพอมีคนทนไม่ไหวแล้วเอามาแชร์ใน ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วตำรวจตามไปจับได้เนี่ย
คนที่ชื่อเอ๋ที่เป็นเจ้าของกลุ่มเนี่ย พูดกับคนในกลุ่มด้วยนะ อาจจะพูดว่ายังไงเรามีเสียงที่เขาแจ้งบอกสมาชิกกลุ่มช่วงนั้นนะ อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ค่ะ ใช่ ใช่เป็นคลิปเสียงนะคะ
กลุ่มใหม่ค่ะ กลุ่มเดิมมีปัญหาจากคลิปน้องดาด้าที่เป็นข่าว ก็เลยสร้างกลุ่มใหม่ จะไม่เกี่ยวกับกลุ่มเดิมทั้งสิ้นนะคะ ถ้ายังไงก็ในกลุ่มเราอย่าพูดถึงเรื่องกลุ่มเดิมแล้วกันค่ะ เพราะเอกปิดกลุ่มไปแล้ว จะได้ไม่มีหลักฐานในการตรวจสอบ
กำลังติดตามเกี่ยวกับผู้ว่าจ้างอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นยังไงบ้าง ก็เลยต้องปิดกลุ่มก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าปิดบัญชีจะสามารถตรวจสอบเลขที่โอนไปได้ไหม เพราะว่าที่โอนไปอะ มันไม่มีชื่อ ขอโทษสมาชิกในกลุ่มทุกคนด้วยนะคะ
พอเจอเรื่องแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวร้ายแรงได้ คนที่รู้เท่าไม่ถึงการเอาคลิปไปปล่อย ก็ขอความร่วมมือหยุดด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องมันเดือดร้อนไปถึงน้อง แล้วเขาก็เอาน้องไปเยียวยารักษา
แทนที่จะสำนึกผิดนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดกลุ่มใหม่

เอาคลิปไปปล่อยก็นั่นแหละเขาไม่งั้นจะรู้กันเหรอใช่ไหมเพราะเขาอยากให้ตำรวจมาจัดการไงเพราะมีกลุ่มแบบนี้
คือไม่ใช่แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคุณผู้ชม เพราะว่าตำรวจเนี่ยจะตามหาข้อมูลสำหรับกลุ่มไลน์อื่นๆ พวกไลน์ลับไลน์เฉพาะกิจอื่นๆที่ มีการกระทำลักษณะเนี้ย ครับครับ
แล้วก็เตรียมเอาผิดด้วยนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยมาเพราะว่าจะเสียรูปคดีแล้วก็เรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนดังนั้นการทำงานเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะครับ